ไปถึงข่าวหัวร้อนบนท้องถนนแล้ว แท็กซี่ครับหัวร้อนมีปัญหากันมานะฮะ
แล้วท้าทายรถอีกคันนึงนะครับปาดกันไปปาดกันมา
เบรกจะให้ชนตูดปรากฏว่า พอถึงจุดหนึ่ง
แล้วเนี่ยแท็กซี่ไปจอดนะครับแล้วมีเอาปืนออกมาขู่ด้วย
กลับไปยังไม่รู้ว่าวิทยาลัยไม่รู้ว่าวิทยาลัย

กลับไปยังไม่รู้ว่าวิทยาลัย

กลับไปยังไม่รู้ว่าวิทยาลัย
ถ่าย

ครับ ค่ะ